มาที่เรื่องของความเชื่อที่เกี่ยวกับพญานาคถ้าเราพูดถึงพญานาค
เอาจริงทุกวันนี้ทั้งประเทศหลายจุดเขาก็บูชาพญานาคใช่ไหม
แต่ที่เรานึกถึงส่วนใหญ่ก็จะเป็นอุดรแต่คือพัง
ใครที่เชื่อพญานาคควรต้องลองไปสักครั้งครับ
สวัสดีครับ
โอ้โห เอาไปดีไหม ตอนแรกเสียงเนี่ยซาวเนี่ยดูน่ากลัวนะ
แต่ถ้าเข้าไปด้านในแล้วคุณจะได้เห็นถึงความยิ่งใหญ่อลังการและความเข้มขังของพญานาค
ที่นี่จัดใหญ่จริงๆกับตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตฮะพิกัดอยู่ที่บ้านโนนสามัคคีอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์
ที่นี่เขาสร้างกะให้เป็นวังพญานาคเลยนะ

พญานาคพาเลท เรียกได้ว่ามาเป็นวังเลย
ขนาดใหญ่เขาบอกว่าเขาปรับเปลี่ยนพื้นที่เป็นป่าหิมพาน
ต้นไม้เนี่ยนะปกคุ้มแบบนี้บรรยากาศมันร่มรื่น
แล้วเขาบอกว่ามีน้ำตกลำทานที่สวยงามด้วย
ไปถามเจ้าของตำหนักกันครับคุณนัทพงศ์สุภพิษ
เจ้าของตำหนักปู่ใหญ่หรือเรียกสั้นอาจารย์น็อต
อาจารย์น็อตบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลมันเกิดจากความเชื่อ
ความศรัทธาของตัวเองที่มีต่อพ่อปู่พญานาค
ได้ไปขอพรจากปู่พญานาคมาเพื่อให้ประสบความสำเร็จ
ก็ประสบความสำเร็จทุกครั้งเขาเล่าอย่างนั้นคุณน็อตบอกอย่างนี้
ซึ่งตัวเขานะก็อยากจะสร้างพื้นที่แห่งนี้ให้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยว
ว่าง่ายแลนด์มาร์คพญานาคให้ลูกหลานชาวจังหวัดกาลสิน
และจังหวัดใกล้เคียงได้มีโอกาสมากราบไหว้พ่อปู่พญานาคนั่นเอง
แล้วคุณดูสิแต่ละจุดมีพญานาคมากมาย
ผมว่าน่าจะมีหลายตระกูลนะใช่ไหมเขาจะแบ่งตามสีถูกไหมน้องใบตอง
พญานาคแต่ละตระกูลเนี่ยนะ ผู้ที่สนใจเดินทางไปกราบไหว้ขอพรพญานาคกันได้นะฮะ
แล้วไปชมความสวยงามของป่าหิมพานได้เขาเปิดให้ชมฟรี
บอกเลยว่าฟรีเปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าฮะไปจนถึงสิบเจ็ดนาฬิกาก็คือห้าโมงเย็น
แต่ยังไงสักขอนิดเดียว ขอให้แต่งกายให้แบบว่ามิดชิดแต่งกายเรียบร้อยหน่อยนะจ๊ะ
มีโอกาสก็แวะเวียนกันไปนะคะ